แต่ว่าก่อนจะพูดถึงเรื่องของขวัญดูเรื่องโอมิครอนหน่อยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีรายที่สองในไทยนะ

ยังไม่มีถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ค่ะ
ทางด้านหมอตีสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข
ให้สัมภาษณ์บอกว่ากรณีพนักงานโรงแรม
ถือว่าเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่ติดโอมิครอนรายแรกในไทย
แล้วผลตรวจออกมาผลเป็นบวก
แต่ตอนนั้นยังไม่ทราบว่าเป็นสายพันธุ์อะไรใช่ไหมคะ
แล้วก็ต้องไปตรวจสอบดูว่าเอ๊ะหนึ่งสายพันธุ์อะไร
คือติดมาจากไหนกลับบ้านที่อุบลหรือเปล่า

ทีนี้พอหลังจากที่รัฐมนตรีช่วยมีการให้สัมภาษณ์แล้ว
นายอนุทินทางรัฐมนตรีสาธารณสุข
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่ากรณีพนักงานเสิร์ฟเนี่ย
ถ้าเกิดว่าไปดูในการตรวจหาเชื้อเนี่ยนะคะ
เขาเอาตัวอย่างเชื้อมาปั่นหาเชื้อสามสิบหกรอบถึงจะเจอเชื้อ
คือถ้าเกิดว่าทางการแพทย์ยิ่งปั่นเยอะแล้วเจอเชื้อเนี่ย
มันถือว่าพบเชื้อแต่กรณีนี้ต้องปั่นแบบหลายรอบมากไง
ในทางการแพทย์ถือว่ามาเจอเชื้อในการตรวจสามสิบหกรอบ
เรียกว่าเป็นปลายเชื้อหรือว่าหางเชื้อแล้ว

สาธารณสุขทำงานอย่างเต็มที่นะเราจะไม่มีล็อกดาวน์
ยังเคาน์ดาวน์ปกติเพราะว่าเปิดประเทศมา
คนก็เริ่มทำมาหากินอะแต่ว่าทุกคนก็ต้องปฏิบัติตัว
ภายใต้มาตรการควบคุมโรคต้องยกกาดสูงเอาไว้
ทีนี้ช่วงบ่ายค่ะคุณผู้ชมคำยืนยันนี้ชัดเจน
ต้องฟังเลยแหละเพราะว่าผู้อำนวยการกองระบาดวิทยา

นายแพทย์จักรรัฐทิพยาวงศ์อานนท์ก็แถลงยืนยันนะคะ
ว่ากรณีพนักงานเสิร์ฟในโรงแรมที่บอกว่าเป็นผู้สัมผัส
เป็นหนึ่งในสิบเก้าที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
ตรวจแล้วผลออกมาเนี่ยเป็นลบแปลว่าอะไรไม่พบเชื้อ
แต่ต่อให้ตรวจมาเป็นลบแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยังคงกักตัวอยู่นะ
แล้วเดี๋ยวสักวันที่สิบสองหรือสิบสามธันวาเนี่ย
จะมีการตรวจหาเชื้ออีกครั้งหนึ่ง
เพื่อยืนยันก่อนจะครบกำหนดการกักตัว สิบสี่ วัน

กลุ่มผู้สัมผัสใกล้ชิดทั้งหมดเนี่ยนะคะสิบเจ็ด คนพนักงานโรงแรม
อีกสองคนเป็นพนักงานในสนามบินยังไม่พบผู้ติดเชื้อนะคะ
ทีนี้แหมอยู่กับโควิดมานาน
คุณสุภาษาคุณผู้ชมจำบรรยากาศการเคาน์ดาวน์
การฉลองปีใหม่ได้ไหมเนี่ยบางคนบอกลืมไปแล้วอะ

ใช่ค่ะแต่ทีนี้ค่ะปีใหม่นี้เราจะได้ฉลองกัน
แล้วนายกก็เลยบอกว่าไหนเนี่ยเราไม่ได้มีความสุขกันมาสองปีแล้ว
ดังนั้นเตรียมไว้แล้วล่ะจะให้ของขวัญปีใหม่กับประชาชน
บอกกับทุกกระทรวงเลยทุกกระทรวงนะ
จะต้องไปคิดมาว่าจะมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน
คืออะไรบ้างเพราะว่าช่วงปีใหม่เนี่ยเราไม่ได้สุขกันมาสองปีกว่าแล้ว
แล้วนายกก็บอกด้วยนะคะบอกว่าไม่ได้อยากปิดกิจกรรมกิจการ
ไม่ได้อยากให้เกิดการล็อกดาวน์
ทุกคนเนี่ยต้องเดินหน้าไปด้วยกันแล้วก็ต้องช่วยกันด้วยนะคะ
ทีนี้นักข่าวก็เลยถามไงว่าเอ๊ะนายกคะพูดถึงของขวัญปีใหม่
ใช่ไหมใช่เพิ่มตังค์คนละครึ่งเฟสสี่หรือเปล่า
จะมีจะมีต่อไหม นายกบอกว่าโอ้ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เนี่ย ค่ะ
ต้องไปถามกระทรวงการคลังคือถ้าเกิดว่ามีเงินเนี่ยนะ
ก็จะต่อให้แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินเนี่ยไม่ต่อ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมดิฉันกำลังไล่อ่านข้อความ
ของคุณผู้ชมอยู่ว่าเอ๊ะ อยากได้อะไรบางคนก็บอกว่า
อยากให้แจกเงินไปเที่ยว เออ อันนี้ก็มีบอกมาเหมือนกัน

เพราะว่าบางข้อความเนี่ย อ่านไม่ได้บางคนบอกว่า
อันนี้อ่านได้อยากได้เสื้ออยากได้เสื้อจากไทยรัฐ
นี่ไม่ได้ขอจากรัฐบาลนะขอจากไทยรัฐ
บางคนบอกอยากได้โบนัสอันนี้ต้องขอจากเจ้านายค่ะ
ใช่ค่ะเอาอยากได้อะไรจากรัฐบาลส่งมาได้เรื่อย
เดี๋ยวถ้าเราเจออันไหนแบบพอน่าจะได้นะ